ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองสามต้น

ส่วนผู้ค้าสลากต่างก็ไปจับจองพื้นที่

ยังคงได้รับความนิยมจากผู้ค้าสลาก

โดยที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาพยาว

เพื่อรอเข้าคิวซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

อุณหภูมิลดลงเหลือ เก้า องศาเซลเซียส
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดอุบลราชธานี

เพื่อรอจองสลากเมื่อถึงเวลาให้จองซื้อ

ผู้ค้าสลากรายย่อยกล่าวว่ามานอนจองคิวรอข้ามวัน
อยากเสนอให้รัฐบาลจัดสรรการจองสลากเป็นรายภาค

ให้กระจายการซื้อไปภาคละ สิบ ล้านคู่
เพื่อให้ผู้ค้ารายย่อยแข่งกันซื้อได้อย่างเป็นธรรม
และสลากไม่กระจุกตัวอยู่ในภาคใดภาคหนึ่ง
อยากให้จัดใหม่
จัดเป็นภาคนะหรือภาคเฉียงดอกเฉียงเหนือ

ผ้าใบมากางเพื่อนอนรอจองสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผู้ค้าสลากที่มารอต่อคิวเปิดเผยว่า
มานอนรอต่อคิวเพื่อจองสลากหลายครั้ง
เมื่อถึงเวลาเปิดจองบางครั้งก็จองได้
บางครั้งระบบก็ล่ม แต่ไม่รู้สึกติดใจ
เพราะปัญหาระบบขัดข้องมีให้เห็นอยู่ทุกงวด
ถือว่าผลัดกันได้ผลัดกันอดแบ่งกันไป

ภายในวัดบุญญาวาสบ้านเหนือเทศบาลนครแม่สอด

อยู่ในสภาพขาวโพลนไปด้วยแป้งผงนานาชนิด
หลังชาวบ้านในเขตชุมชนบ้านเหนือสามัคคี
สันต้นปิน ดอนชัย ร่วมแรง มณีไพรสน
และพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมาก

พร้อมโรยแป้งทาถูเจ้าแม่ตะเคียนสบายทอง
ตะเคียนสร้อยฟ้าและแม่ตะเคียนสร้อยแก้ว
จนมันแผลบเพื่อหาเลขมงคล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน